อีกหนึ่งจุดก็คือตลาดโบเบนะครับ
จุดที่ขายเสื้อผ้าก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมกฏจำนวนมาก
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ

เดินทางออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้าสีดำ

ถ้าซื้อในจำนวนที่มากก็จะได้ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด

ทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องออกมาเปิดร้านเร็วกว่าปกติค่ะ
เพราะเข้าใจว่าการสวมเสื้อผ้าสีดำเป็นการถวายความจงรักภักดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในหลวงในดวงใจ
ทำให้ประชาชนพร้อมใจหาซื้อเสื้อผ้าสีดำและหลายคนตั้งใจจะไว้ทุกข์ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
เพราะภูมิใจที่ได้เกิดมาในแผ่นดินไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
พระกรณียกิจของท่านก็ สุด ที่สุดนะครับ ไม่เคยพบกับ มีที่นี่
ถ้ามีโอกาสก็ใส่ตลอดจนกว่าจะส่งพระเด็จท่านคือ
ส่วนผู้ค้ารายย่อยก็เลือกเดินทางมาซื้อเสื้อผ้าสีดำจำนวนมากเช่นกันค่ะเพื่อนำไปขาย
ต่อจนปริมาณสินค้าขาดตลาดไม่เพียงพอต่อความต้องการ
บางร้านถึงต้องติดป้ายว่าสินค้าหมดค่ะ โดยเสื้อที่ได้
รับความสนใจมากที่สุดคือเสื้อยืดคอกลมสีดำสกรีน
ลายเลขเก้าไทย ขายราคาตัวละ หนึ่งร้อย บาท ของร้านแห่น
เซ่มีประชาชนต่อแถวรอซื้อจำนวนมากเจ้าของร้านบอกว่า
เมื่อเช้ามืดลงของ หนึ่งพันสองร้อย ตัวและขายหมดภายใน
สองชั่วโมง ภาพรวมราคาเสื้อผ้าสีดำในวันนี้นะคะพ่อ
แม่ค้าบางร้านก็ขายในราคาปกติที่เคยขายอยู่คอกลม
เฉลี่ยตัวละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และโปโล
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองร้อยห้าสิบ บาท แต่บางร้านก็
ขอขึ้นราคาจากเดิมเฉลี่ย สิบถึงยี่สิบ บาท เพราะราคาทุน
เพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นทางที่โรงงานทอผ้า กระทรวงพาณิชย์
ได้เข้ามาคุมเข้มไม่ให้โก่งราคาการขายเสื้อผ้า
สีดำนะคะหากพบจะมีโทษตามกฎหมายพร้อมแนะให้ประชา
ชนอย่าเพิ่งรีบซื้อเสื้อผ้าสีดำค่ะให้รอต่อจากนี้
ไปอีกหนึ่งสัปดาห์ประชาชนจะได้เสื้อผ้าสีดำทั้ง
ปริมาณและราคาในระดับที่น่าพอใจค่ะ กมลวันการี
พัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากตลาดโบเบ